ข่าวแรกของเราบอกเลยว่าร้อนระอุหนักมากในโลกโซเชียลนะคะ

ซึ่งคนในคลิปเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกับแรปเปอร์ชื่อดังอยู่ในขณะนี้นะคะ
ที่กำลังปฏิบัติภารกิจลับระหว่างวีดีโอคอลซิดซัดกันอย่างจงครึ้ม
ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลบันเทิงไทยรัฐพบว่า
คลิปดังกล่าวเคยถูกแชร์และลบไปเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แต่จู่ก็กลับมาถูกแชร์อีกครั้งได้ยังไงก็ไม่ทราบ
ซึ่งคลิปที่ว่านี้ต่อมาได้รับการเปิดเผยจากชายคนนั้นก็คือแรปเปอร์ชื่อดัง
ดีเจอราชหรือชื่อจริงอุกฤษวิลลี่บรอดดอนกาเบรียล
แล้วตอนนี้เขาก็เป็นขวัญใจวัยโจอยู่ในขณะนี้นะคะ
โดยดีเจอราชได้ออกมาตอบโต้ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าใครเอาคลิปออกมาประจานผมไม่รู้
และผมรู้ว่าการจุดจุดไม่ผิดและคนที่ออกมาประจานนั่นแหละคือโรคจิต
นี่มันเรื่องส่วนตัวนะครับและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดิฉันจุดไปเนี่ยไม่สามารถอ่านออกอากาศได้จริงๆนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ดีเจราและวันเดอร์เฟรมพร้อมกับศิลปินในสังกัดเวฟเฟอร์เรคคอร์ด
เครือวอนเนอร์มิวสิกก็เพิ่งจะมาเยี่ยมบันเทิงไทยรัฐ
และจากการสอบถามทางต้นสังกัดล่าสุดยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการแถลงใด
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาสักพักแล้วนะคะ
คือจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่พอมันถูกแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย
มันก็ยิ่งทำให้ตัวของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้เนี่ยอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงได้
ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปแชร์อย่าไปอะไรคือมันไม่ได้เป็นคลิปที่น่าดูหรืออะไรเลย
บอกว่าแต่ว่าถึงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะแต่ตอนนี้เรามีคนรู้จักเยอะเนาะ
จะทำอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะก็ต้องแบบว่าแคร์หน้าที่การกันนิดนึงนะจ๊ะ
การอัดคลิปวิดีโอเราเห็นอุทาหรณ์หลายต่อหลายคนแล้วแหละสำหรับดาราหรือแม้กระทั่งศิลปินนะคะ
ที่มีคลิปหลุดออกมาบางคนก็มีที่ยืนอยู่ในสังคมแต่บางคนก็ไม่มี
แต่บางคนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านอย่างนี้แล้วเอาไปแชร์เอาไปเผยแพร่อย่างนี้
อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารอะไรแบบในทางลบแบบนี้ออกไปสู่สาธารณชนด้วย